วันนี้ก็เป็นการประชุมครั้งแรกของกรมน.
กอรมนเริ่มในยุคสงครามเย็น

สหรัฐอเมริกาจึงสนับสนุนให้ไทย
ตั้งกองบัญชาการป้องกันและปราบปรามคอมมิวนิสต์ในปี สองพันห้า

จนกลายเป็นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร

ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลังนโยบาย หกหกทับสองสาม
กอรมนถูกปรับบทบาทให้มาจัดการยาเสพติด

แก้ปัญหาชนกลุ่มน้อยและคนหลบหนีเข้าเมือง
หลังรัฐประหาร สิบเก้า กันยา สี่เก้า กอรมนกลายเป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักนายก มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้อำนวยการ ภายใต้พรบการรักษาความมั่นคง
ปัจจุบันแผนกอรมนในปี หกหก
เน้นทำงานตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ
มีภารกิจคือเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิต

บางภารกิจของกอรมนถูกวิจารณ์ว่าทับซ้อนกับหน่วยงานอื่น

กอรมนได้รับงบประมาณ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท
จากงบทั้งหมดของสำนักนายก
รอมฎอนปันจอ สสพรรคก้าวไกลเสนอร่างกฎหมาย
ยกเลิกพรบการรักษาความมั่นคงปี ห้าหนึ่ง

และกอรมนทำงานทับซ้อนกับหน่วยงานอื่น
จึงไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป
แต่นายกเศรษฐาทวีสินยืนยันไม่คิดยุบกอรมน.
และอยากเพิ่มบทบาทอีกหลายมิติ

รัฐมนตรีกลาโหมก็ไม่คิดจะยุบกอรมน.